หากพูดถึงอาหารพื้นเมืองจำพวกหมูหย่อแหนมหมูหยองหมูแผ่น
อาหารทานเล่นเจ้าดังก็ต้องมีชื่อของสอขอนแก่นอยู่ด้วยแน่นอนครับ
โดยจุดเริ่มต้นมาจากการนำสินค้าจากจังหวัดขอนแก่น
มาขายให้กับคนกรุงเทพได้กินนี่เองล่ะครับ
คือปกติเนี่ยถ้าบริษัทใหญ่ทั่วๆไปเนี่ย
เขาจะทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำทำตั้งแต่อาหารสัตว์สู่อาหารคน
ช่วงปลายๆอย่าลงทุนเยอะมากแต่ของผมนี่ทุนน้อยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย
เราจะทำจากอาหารคนไปสู่อาหารสัตว์คือขายสินค้าแปรรูปก่อน
เช่นหมูหยองกุนเชียงต้นอย่างเงี้ย
แม้จะเริ่มต้นจากการซื้อสินค้ามาขายแต่ด้วยความเป็นนักธุรกิจคุณเจริญ
ก็สร้างอาณาจักรสอขอนแก่นขึ้นมาจากโรงงานห้องแถว
เติบโตมาเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้ทั้งคุณภาพและความอร่อย
จนทำให้มีการผลิตอาหารแปรรูปแบบครบวงจร
เราก็มีหมูพันธุ์มีการผสมเทียม
แล้วก็มีผลิตเป็นหมูขุนชำแหละแปรรูป
เราเปิดเป็นร้านขายข้าวขาหมูยูนนาน
เรามีขายร้านส้มตำไก่ย่าง
ครับในวันนี้สขอนแก่นของเรานี้
เราทำมากกว่าที่ไปส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว
เราทำตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำ
จากจุดเริ่มต้นนำสินค้าพื้นเมืองจากขอนแก่นมาขาย
ทุกวันนี้สขอนแก่นเป็นบริษัทมหาชน
ที่ผลิตอาหารแปรรูปหลากหลายชนิด
มีการปรับโฉมอาหารพื้นเมืองให้ดูทันสมัย
และยังมีอาหารประเภทของขนมขบเคี้ยวทานเล่น
อาหารแช่แข็งพร้อมรับประทาน

พร้อมกับภารกิจที่จะพาอาหารไทยบุกไปทั่วโลก
ด้วยยอดขายต่อปีสูงถึง สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับสุดยอดมากค่ะ
เป็นธุรกิจนะครับที่ทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำจริงจริงครับ
แต่ละผลิตภัณฑ์ที่วางเรียงรายอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของสขอนแก่นที่หลากหลาย

ที่เห็นอยู่เนี่ยนะโอ้โหเยอะแยะมากมาย
แต่อยากจะถามแต่ละเมนูแล้วกันแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเอ๊ะ
สรุปแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับคุณเจริญครับ

หมูแผ่น หมูแผ่นครับ ของโปรดเลย
นี่เป็น gift set สำหรับเทศกาลต่างๆ

แล้วน้องใหม่ก็คือเครื่องดื่มจับเลี้ยง

ทราบมาว่าคุณเจริญทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะคะ
แต่ว่าไม่เคยเข้าครัวทำอาหารเลย

ถึงแบบได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างออกมาอร่อยโดนใจลูกค้าทั้งนั้นเลยอะค่ะ

เฮ้ย

เห็นว่าได้วิชาการชิมมาจากหม่อมถนัดศรีเหรอครับ
โอ้โห มีเรื่องราวเล่าหน่อยไหมฮะ

อันนี้ก็พอจะเพราะขึ้นมานิดนึง
ก็คือเป็นทัวร์ที่ไปกินตามที่ต่างแหละครับ

ไม่ต้องชิมครับแค่ดูก็รู้ว่า แค่ดูก็รู้
ชิม ไม่ต้องชิม แค่ดูก็รู้เลยนะครับ

เนี่ย จะต้องใส่หมูเยอะนี่เป็นของ ครับ
บริษัทแน่นอน หนึ่งสองสาม สอง เฮ้ย ไม่ต้องชิมให้เสียเวลาเลย จานต่อไปอันนี้เป็นไส้กรอก

ของบริษัท เก่งมาก

นะครับ อันนี้เป็นแหนม เนี่ยของสขอนแก่น หนึ่งสองสามเย้ หมูหยอง

กว่าจะมาเป็นอาณาจักรพันล้านของสขอนแก่นในแบบทุกวันนี้นะครับ

ช่วงวัยเด็กของคุณเจริญนะฮะบอกว่าลำบากมาก

ครับ แล้วบริษัทเราก็เป็นตัวแทนในเรือ ครับ

มันก็ตัดสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย
แล้วก็เลยหมดอาชีพไม่มีรายได้
แต่เราเองก็ยังได้ได้ร่ำได้เรียนถูกไหมครับ
เราไปเรียนโรงเรียนรัฐบาล ชื่อโรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาลัย

เช้าผมนอนนะไม่ได้ไปขายของ อุตส่าห์ฟังตั้งนานอุตส่าห์ฟังตั้งนานค่ะ

อะไรทำให้มีความคิดแบบนั้นตั้งแต่เด็กคะ?

ที่บริษัทเอสโซนะครับผมนี่เป็นคนเปลี่ยนงานง่ายนะครับ จบมา ห้า ปีเปลี่ยน

แต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็จะเปลี่ยนงาน
คือผมเป็นคนที่ลิขิตตัวเองนะครับ ครับ

ผมก็เข้าไปทำงานบริษัทขายสินค้า
พอทำได้สามปีปุ๊บก็คิดว่าเรียนรู้พอแล้ว

อยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทชื่อดังในปัจจุบัน

สิบปี นะครับ นานนะคะ
เป็นคนแรกที่เขาไปทำไก่ย่างห้าดาว ไก่ย่างห้า

ลูกชิ้นไส้กรอก ครับ หมูแฮม
ผมเป็นคนเริ่มทำด้วยมือตัวเอง

แล้วเพราะอะไรครับถึงตัดสินใจว่าลาออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
เรามีความฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการ
พอได้ประสบการณ์แล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์เนี่ยมาก่อร่างสร้างตัว

ธุรกิจที่ทำที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยครับ

คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการมองธุรกิจว่า
สินค้าตัวนี้ทำแล้วโตได้ไหม

ก็คือดูจากว่าคนไทยเนี่ยชอบบริโภคอะไร

แหนมหมูยอหมูยองกุญเชียงเนี่ย

อาหารประจำวัน มีลูกค้าทั้งประเทศ มีโอกาสโตแน่นอน
เวลาเราออกไปทำสินค้าของเราเองเนี่ย

ที่สอขอนแก่นนะคะจะยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
การปั้นแบรนด์นะคะให้เป็นที่รู้จักอย่างทุกวันนี้
มีวิกฤตมาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ
มีรอบหนึ่งที่แบบขาดทุนเป็นร้อยล้าน

คือตอนแรกเราไม่มีทุนแล้วเราบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์

เป็นมหาชนเราไปตั้งบริษัทในประเทศจีน

นั่นคือตลาดเมืองจีนนี่ของมันถูกมากนะ

หมูหยองบ้านเราเนี่ยเราทำแค่หมู

ประเทศจีนนี่คุณใส่เป็นหมูหนึ่งในสาม

หมูมี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นทะเบียนให้เป็นอย.

ราคาต้นทุนของเราเท่ากับราคาปลีกของเขา
นี่คือสิ่งที่เรามองมองภาพ
แล้วอันนี้คือเกี่ยวกับวิกฤตเรื่องค่าเงินด้วยไหมคะ

เรากู้มาเนี่ยหนึ่งดอลลาร์เราได้ยี่สิบห้าบาท
แต่เวลาคืนนี้หนึ่งดอลลาร์จ่ายเข้าไปสี่สิบเก้า

ชั่วค่ำคืนเนี่ยเสียหายไปร้อยล้าน
แต่เห็นมาว่าคุณเจริญเนี่ยกลัวความจนมาก
ถึงขนาดต้องแบบว่าไปไหว้พระขอพรว่าอย่าให้จนอีกเลย

ไปขอพรหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรเหรอครับ?

เราอยู่ที่นั่นทุกค่ำเช้าไปกราบหลวง

จะได้มีแบบที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะว้าว

อยากรู้ค่ะว่ามีการแพลนไว้อีกไหมคะ
อนาคตจะต้องยิ่งใหญ่หรือเติบโตไปในทางไหนบ้างคะ?
คือผมนี่มีความฝ่ายฝันที่จะเอาอาหารไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลก

ในวันนี้เนี่ยในเอเชียเรามีในฮ่องกงมีจีนพม่าลาว
ทางยุโรปเนี่ยเราก็ไปตั้งฐานผลิตที่ฮอลแลนด์ในวันนี้

สินค้าตาซองจันทร์นี่ขายตั้งแต่ขั้วโลกเหนือจนไปถึงทั่วยุโรป

ภายใต้ยี่ห้อสอขอนแก่น ฝรั่ง
ตอนนี้ค่ะอยากให้คุณเจริญนะคะฝากถึงคนรุ่นใหม่ดีกว่า
ที่อยากจะทำธุรกิจนะคะทำยังไงให้เป็นเศรษฐี

คุณจะต้องรู้จริง ครับ
ถ้ารู้ไม่จริงอย่ารินะครับ

คือคนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้
แต่เราเลือกที่จะลิขิตชีวิตเราได้ ครับ
ฉะนั้นเมื่อเรามีเป้าหมายชีวิต
ถ้าเราพยายามทำไม่มีเป็นไปไม่ได้
อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยมันมีไว้ให้แก้

เมื่อเจอปัญหาใดๆตั้งสติวิเคราะห์

ใครนะครับที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะฮะ

เราก็ต้องใจเย็นอย่าเพิ่งวู้วามนะครับ
ลองศึกษาข้อมูลให้ละเอียดให้ลึกให้ถ่องแท้ซะก่อน

นี่คือเคล็ดลับจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงครับ